มีเรื่องดราม่าสนั่นโลกโซเชียล
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
โรงพยาบาลรัตนวาปีจังหวัดหนองคายค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งพาหลานเป็นไข้สูงมากเลย

พอไปถึงโรงพยาบาลค่ะยังไม่ถึงเวลาราชการค่ะ
คุณหมอก็ไม่มีคุณพยาบาลก็ไม่มีนะคะ
ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ลักษณะรับลงทะเบียน
พูดแบบนี้มามันยังบ่หอดเวลาเหตุงานเด้อ

และประโยคที่ทำให้ญาติคนนี้บอกว่าจี๊ดมากเลย
ตายอีหลีสิเอิญหมอให้ถ้าจะตายจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกหมอให้

ทำไมพูดแบบนี้เอาให้คุณผู้ชมดูคลิปเพราะมีประโยคอื่นอีกเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ หมอพยาบาลก็
พยาบาลอยู่นี่ก็มีบ่จ้ะ จะทำอะไรก็ยังไม่ถึงเวลาทำการ อันนี้มีดบาดนุ่มบาด โอ้โหยังไม่
ถึงเวลาทำการ ครับยังมีเวลาทำงานเพิ่งเด้อ

โรงพยาบาลอะไรนะคะ รัตนวาปี จังหวัดหนองคาย

ญาติคิดในใจเลยประโยคนี้โอ้ยมันแมนบ่เบาจังสิ
เขาต้องคิดแบบนี้เลยนะมันใช่หรือเปล่าที่มาพูดแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้วลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ชื่อนางสาวกาญจนาเล่าให้ฟังว่า
เช้าเมื่อวานนี้หลานชายไข้สูงมาก
หอบกันไปโรงพยาบาลรัตนวาปีน้องคาย
พอไปถึงโรงพยาบาลแปลกใจเลย
เงียบผิดปกติเขาบอกเงียบสงัดเหมือนป่าช้าเลย
หมอก็ไม่มีพยาบาลก็ไม่มี
ปฏิเสธการรักษาแล้วก็บอกว่า
คุณแม่มาเศร้าโพดพ่อกับแม่มาเศร้าโพด
เช้าเกินไปไม่มีหมอไม่มีพยาบาล
และใช้คำพูดที่ไม่ดี
บอกว่าถ้าจะตายจริงเดี๋ยวจะโทรหาหมอให้

ไปโรงพยาบาลถัดไปโรงพยาบาลโพนพิสัย

วินิจฉัยว่าหลานชายลำไส้อักเสบ
คนเป็นลำไส้อักเสบมันปวดมากนะคุณ

ก็เลยจัดยาให้มาทานกลับบ้าน
บอกดีนะที่ไปหาหมอที่พลพิสัยแล้วไปเจอหมอเนี่ย

แต่หลักเลยอยากให้ปรับปรุงการบริการหน่อย
และทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็ได้เข้ามาขอโทษแล้ว

ก็มาที่บ้านนะคะ
ก็มาขอโทษในส่วนที่เจ้าหน้าที่คนนั้นได้พูดอย่างนั้นนะคะ

ประชาชนที่มารับบริการต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ถ้าเจอกับญาติพี่น้องของเราเราก็คงไม่โอเคค่ะ
ว่าเราไปหาหมอไม่สบายก็ สภาพจิตใจ ค่ะ ก็พอแล้วหนัก
สภาพจิตใจก็ไม่ดีแล้วก็มาเจอคำพูดแบบนี้ค่ะ
นึกภาพออกนะเวลาบ้านเรามีคนป่วย
แล้วไปที่โรงพยาบาลร้อนอกร้อนใจ
โดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าคนไข้ยิ่งบอกอุ้ยปวดท้องปวดท้อง
เราอยากให้เขาได้รับการรักษาเนี่ยนะคะ
ทีนี้ไปฟังมุมมองของโรงพยาบาลกันบ้างค่ะ
นักข่าวเดินทางไปที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ
ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแต่เป็นผู้หญิงนะ
ไม่ใช่ผู้ชายคนที่ปรากฏในคลิปนะคะแต่เขาไม่ขอเปิดเผยชื่อ
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดราชการบุคลากรน้อยกว่าปกติ
แต่จริงแล้วยืนยันในทางในที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้ก็มีหมอพร้อมนะ
สำหรับการรักษาผู้ป่วยก็อยู่เวรกันนั่นแหละยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามอีกทีค่ะขอเช็คชัวร์หน่อย
พอโรงพยาบาลพอชี้แจงว่ามีบุคลากรทางการแพทย์เพียงพอ
แต่ช่วงเช้าของวันหยุดหมอเข้าเวรแบบ on call ไม่ได้ on ward ไง on call
ถ้าเกิดมีเคสโทรไปเรียกถึงจะมา
ใช่แล้วต้องเป็นเหตุฉุกเฉินนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะโทรไปแจ้งแล้วคุณหมอก็จะมาในทันที
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าคือท่านผอเป็นการยืนยันคำพูดของเจ้าหน้าที่
ที่อยู่โต๊ะด้านหน้าที่บอกว่าคสิตายอิลีสิเอิญหมอให้ก็คือเดี๋ยวจะโทรหาหมอ
ไม่ควรอะวันก่อนที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่โรงพยาบาลบาเจาะที่นราธิวาสใช่ไหม
เพศรัชกรโยนยานั้นโดนสั่งย้ายไปแล้ว
นี้ฝากดูอีกเคสหนึ่งด้วยนะคะหมอหนูคุณอนุทินนะครับ